มาดูเรื่องเกี่ยวกับรถหรูหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยนะเคยทำงานด้านยาเสพติด
สังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาหลายปีนะ
ตั้งแต่ตอนที่เป็นสารวัตรจนไปถึงเป็นรองผู้กำกับอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายไปเป็นรองผู้กำกับที่สภ.เมืองพิษณุโลก
ดังนั้นการทำงานด้านยาเสพติดเนี่ยอยู่ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
มันก็เลยเกิดคำถามไงคะว่าเอ๊ะการทำงานของตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
คือจะมีการใช้ความรุนแรงลักษณะนี้เหมือนกันหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยต้องไปถามทางพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะ
ซึ่งท่านก็บอกนะว่าการทำงานปราบปรามยาเสพติดเนี่ยทำงานกันเป็นทีม
คือคนเดียวน่ะมันไม่สำเร็จได้อยู่แล้ว แล้วอย่างหนึ่งคือท่านก็บอกค่ะว่าตำรวจเนี่ยมี สองแสน กว่านาย
ดังนั้นแน่นอนแหละมันจะต้องมีที่เป็นคนไม่ดีน่ะหลุดเข้ามาเป็นตำรวจก็เหมือนกับอาชีพทั่วๆไป
คือพอยศใหญ่อาจจะหลงลืมตัวใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร
ดังนั้นเรื่องตรงนี้จะต้องช่วยกันตรวจสอบ
นอกจากนี้ค่ะท่านพูดอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน
คือท่านก็พูดบอกว่าการตรวจสอบต้องไปตรวจสอบย้อนหลังนะ
ตอนที่ทางผู้กำกับโจ้เนี่ยเคยทำงานเป็นตำรวจปรับปรามยาเสพติด
อย่างพวกของกลางรถหรูต่างที่ผู้ต้องหาเนี่ยเอาไปฟอกเงินใช่ไหม
ทีนี้พอยึดรถหรูต่างๆเหล่านี้มาเนี่ยซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดท่านบอก
เวลายึดรถมาได้แล้วจะต้องมีการทำบัญชีส่งให้กับทางปปศ.
ไม่สามารถที่จะเอาทรัพย์สินตรงนี้ไปขายมาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวได้
แต่อาจจะมีการไปซื้อขายนอกหน้าที่
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางด้านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหน่อยค่ะ อ๋อเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะครับในบชปสเองเนี่ยยืนยันได้นะครับว่าเราทำงานด้วยความ โปร่งใสและยุติธรรมนะครับ ในตำรวจ สองแสน กว่าคนเนี่ยนะครับมันก็ย่อมมีคนที่คิดต่างแล้วก็
ไปด้วยลาภยศสรรเสริญที่ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ อันนี้ก็มีส่วนน้อย ซึ่งพวกนี้นะครับมีในทุกวงการ แม้แต่ประชาชนเองนะครับ ประชาชนที่ดีก็เยอะ ประชาชนที่ไม่ดีที่เป็นโจรเป็นผู้ร้ายก็เยอะ
ถ้าทุกคนเป็นคนดีหมดเนี่ยไม่ต้องมีตำรวจนะครับ
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยที่เป็นประชาชนก็มาเป็นตำรวจเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นส่วนที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลช่วยกันดูแลนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะบางคนไม่ดีก็หลุดเข้ามาเป็นตำรวจแล้วฮะ
ทีนี้ครับพูดถึงเรื่องของความร่ำความรวยของภูมิกับโจ้หน่อย
เพราะว่าจากการตรวจค้นบ้านย่านรามอินทาหลายคนมองโอ้โหหรูจัง
สนามย่ากว้างมากสระว่ายน้ำใหญ่โต ใช่
แล้วก็ยังมีการพบรถหลายคัน เนี่ยค่ะคือรถที่ไปเจอน่ะสิบสามคัน
แล้วมีแบบที่อยู่ในห้องกระจกทำแบบสำหรับเก็บรถแล้วก็มีสำหรับจอดอยู่ด้านนอก
นี่คือ สิบสาม คันที่พบแต่จริงๆเมื่อวานเขาก็มีการแชร์ข้อมูลว่า
มีรถที่ทางด้านภูมิกับโจ้ครอบครองอยู่ยี่สิบเก้าคัน เออนะฮะ
แต่ที่ไปพบมีสิบสามคันแต่ต้องเรียกแบบนี้
มันมีทั้งรถที่เป็นซุปเปอร์คาร์จริงก็มี
อย่างที่มีประวัติออกมาว่าลัมโบกินี่นะฮะก็ซุปเปอร์คาร์ที่มีกี่คันในโลกเนี่ย
แล้วก็ภูมิกับโจ้ได้มาคันหนึ่งครอบครองเนี่ยนะฮะอันนี้เรียกว่าซุปเปอร์คาร์
แต่คันอื่นก็อาจจะเรียกแค่ว่าเป็นสปอร์ตคาร์
คือต้องแยกให้ดีซุปเปอร์คาร์มันหรูมาก ยี่สิบสามสิบ ล้าน
สปอร์ตคาร์ก็อาจจะหลักที่แตะถึง หก ล้าน สิบ ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็มีรถโดยทั่วไป นี่ฮะกลายเป็นประเด็นออกมาว่าเอ๊ะ
ภูมิกับโจ้เกี่ยวพันกับรถหรูอย่างไร
หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการผิดปกติกระบวนการธุรกิจสีดำ
เกี่ยวกับเรื่องของการหากินกับซุปเปอร์คาร์หรือรถหรู
นำเข้ามาผิดกฎหมาย ไปยึดไปจับไปยึดไปจับ อืม
ส่งสุรกากร สุรกากรส่งต่อออกมาขายท่อตลาด ค่ะ
และตัวภูมิกับโจ้พร้อมทีมก็จะได้ค่านู่นค่าสินบน
ค่ารางวัลนำจับต่างนานาเป็นส่วนแบ่งจากการจับกลุ่มรถหรูเหล่านั้น
เยอะทีเดียวนะ เขาบอกบางทีแบบนี้คุณ
สมมุตินะมีคันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะได้กำไรแบบห้าแสนเลย
คือตัวภูมิกับโจ้นะอาจจะเอาเงินสี่แสนไปซื้อ
ไปซื้อรถหรูมาจากต่างประเทศนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
ปล่อยออกสู่ตลาด พอปล่อยออกสู่ตลาดแล้วนะคุณ
ทำยังไงต่อตัวเองนี่แหละตั้งทีมไปจับ ค่ะ
หรือมีทีมอะไรก็ตามที่เกี่ยวพันกับตัวเองไปจับ
พอไปจับส่งต่อให้สุรกากรสุรกากรก็ไปประมูลตามปกติ
ท่อตลาดตามปกติอันนั้นเป็นขั้นตอนสุรกากรที่ถูกต้อง
แต่ทีนี้สุรกากรเขาก็จะแบ่งเงินนำจับ
หรือว่าเป็นรางวัลนำจับสินบนต่าง

คุณเขาบอกได้อีกประมาณรวมเก้าแสน
พอได้เก้าแสนแล้วไปหักต้นทุนที่ภูมิกับโจ้เนี่ย

เปิดเผยออกมาแบบนี้ครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบการครอบครองรถหรูของภูมิกับโจ้
พบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อย
ฟังนะฮะ ผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นเจ้าของสำนวนคดีนำจับ สามร้อยหกสิบแปด คัน
คุณพบการขายท่อตลาดไปแล้ว สามร้อยหกสิบสาม คัน
เหลืออีกห้านี่คะ เหลืออีกห้าคันยังไม่ขาย
แล้วคุณเอาไปบวกลบคูณหานะถ้าสามร้อยหกสิบสามคัน
คุณจับแล้วมันถูกขายท่อตลาดไปแล้วแล้วคุณได้รางวัลนำจับได้สินบนเนี่ย
คันละกี่แสนกี่แสนก็ว่าไปคูณสามร้อยหกสิบสามคุณว่าได้กี่ร้อยล้านล่ะ
เข้าใจไหมฮะ นี่ครับทางอธิบดีกรมศุลกากรบอกออกมาแบบนี้
คืออธิบดีก็บอกเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับการให้สินบนและเงินรางวัลนำจับนะครับ
คือมันแบ่งเป็นสองช่วงคือก่อนปี หกสิบ เนี่ยสินบนคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินรางวัล
ก็เลยบวกลบกันได้เท่ากับอัตราที่สูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันสูงมากนะแต่ทีนี้พอหลังปีหกสิบใช่ไหมเขามีการปรับไหมคะ

ลดลงมานะเพราะว่ากำหนดอัตรารางวัลไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินบน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งคดีไม่เกินห้าล้านบาท
ใช่ฮะโอ้แต่ถ้าบวกลบคูณหารไปแล้วถ้าภูมิกับโจ้เข้าสู่กระบวนการธุรกิจสีเทา
เกี่ยวกับการนำรถซุปเปอร์คาร์หรือว่าสปอร์ตคาร์เข้ามาแบบนี้
แล้วก็นำชุดจับเองได้ไปเท่าไหร่
เมื่อกี้ดิฉันคูณตัวเลขที่คุณสืบสกุลบอกว่าลองเอาสามร้อยหกสิบสามคันถูกไหม
แล้วคูณกับสมมุติคันหนึ่งห้าแสนได้ทั้งหมด๑แปดสิบกว่าล้าน
โอ้โหนี่แหละฮะดังนั้นมันต้องมีการตรวจสอบ
เขาบอกว่าคดีของภูมิกับโจ้เนี่ยมันสะเทือนไปถึงทั้งหนึ่งวงการตำรวจ
วงการทนายที่กำลังแฉกันเอง สามวงการแพทย์ชนสูตร ใช่ค่ะ อ่า

นี่แหละทีนี้พอเรื่องของสะเทือนมาถึงวงการศุลกากรเนี่ยนะคะ
ทางด้านนายชัยยุทธคำคุณที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางศุลกากร
แล้วก็ในฐานะที่เป็นโฆษกรมศุลกากรก็ชี้แจงกรณีนี้เหมือนกันนะคะ
บอกว่าทางตัวผู้อำกับโจ้ครอบครองรถหรูจากต่างประเทศหลายคัน
ก็มีข้อสั่งการเลยค่ะให้หน่วยงานภายในของกรมศูนย์เนี่ยนะ
ต้องไปเร่งตรวจสอบเกี่ยวกับการนำเข้ารถมาว่ามันถูกต้องไหม
แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะ
ผู้จับกลุ่มหรือว่าเป็นคนที่มาประมูลรถยนต์รถหรูกับกรมศุลกากรไหม
อันนี้ขอเวลาหน่อยเจ็ดวันต้องตรวจสอบ
แล้วต้องได้ข้อสรุปในเรื่องนี้มาด้วย
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะในคดีของภูมิกับโจ้
มันมีแง่มุมอะไรต่างเยอะเลยทั้งข้อกฎหมายอะไรด้วยนะฮะ